สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
จับตาเตือนภัยของเรายังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจะทุเลาลง
แต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้น่าจับตามองทีเดียวนะครับ
สภาพอากาศภาพรวมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรอยากให้ทุกท่านได้ติดตามไปพร้อมกันนะครับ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
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาครับหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็มีการพัฒนากำลังความรุนแรงเป็นระยะระยะนะครับสามารถที่จะพัฒนากลายเป็น depression เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยถ้าหากพัฒนาสำเร็จก็จะเป็นพายุที่มีชื่อว่าเตี้ยนหมู่นะครับซึ่งเป็นภาษาจีนแปลว่าเจ้าแม่แห่งสายฟ้า
โซนร้อนลูกนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่องอย่างช้า
โดยจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามในวันที่ สิบเก้า หรือว่าวันศุกร์นี้
หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
หลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็จะเคลื่อนที่ออกจากประเทศไทยนะครับ
ไปเจอกับหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อมที่ก่อตัวในบริเวณดังกล่าว

เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกจำลองสถานการณ์ฝนสถานการณ์ลมที่จะเกิดขึ้น
หย่อมความกดอากาศต่ำที่สามารถที่จะพัฒนากลายเป็นโซนร้อนลูกนี้
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตด้านบนนี้นะครับนี่คือจุดดังกล่าวที่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้นะครับ
วันศุกร์ครับเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มส่งผลต่อประเทศไทย
แล้วก็ไปยังบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับ
ก่อนที่จะออกจากประเทศไทยของเราในวันอาทิตย์
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์
ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับ
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นตอนนี้ยังคงต้องจับตาแล้วก็ระวังต่อไป
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังไป
จนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับ

ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
อย่าลืมติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ